คนเป็นผู้ชายเนี่ยนะที่ควรจะเป็นเสาหลักของบ้านดันทำตัวเป็นภาระ
เข้ามาแทงเมียเสียชีวิตคาบ้านเลยฮะแม่ยายเจ็บไปด้วย
เหตุเกิดเช้าเมื่อวานนี้เจ็ดกันยายนครับตำรวจสภวังน้อยไปตรวจสอบบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ด
ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยที่อยุธยา เจ้าของบ้านนี่แหละที่โดนแทงเสียชีวิตชื่อว่านางสาววิรัญญาแก้ววงบนอายุ สามสิบห้า ปี
นอนจมกองเลือดอยู่ตรงบันไดทางขึ้นชั้นสองครับโดนเธอโดนแทงสามแผลนะหน้าอกสองต้นคอหนึ่ง
ส่วนแม่ของคุณวิรัญญาเนี่ยคุณแม่บุญชูอายุหกสิบสี่ปีก็โดนตีหัวไปด้วย
คุณแม่บุญชูก็สลบไปเจ้าหน้าที่พาส่งโรงพยาบาลวังน้อยเรียบร้อย
คนก่อเหตุคือวีรพงศ์ครับเป็นสามีของนางสาววิรัญญาผู้เสียชีวิต
วีรพงศ์ในอายุ สี่สิบห้า ปีหลังเกิดเหตุปุ๊บไม่รอหรอกไม่รอตำรวจมาจับหรอกขับรถหนีไป
นางบุญชู ซึ่งมีศักดิ์เป็นแม่ยายของคนก่อเหตุเนี่ย
เล่าให้ฟังว่าโอ้โหลูกเขยเนี่ยไอ้วีรพงศ์เนี่ยติดพนัน
ทะเลาะกับลูกสาวฉันมาตลอดและที่ผ่านมานะ
วีรพงศ์เนี่ยบังคับให้ลูกสาวฉันเบิกเงินให้สามแสน
แล้วบังคับให้เบิกเงินอีกเบิกเงินอีกเบิกเงินอีกหลายรอบแล้ว
ลูกสาวฉันทนไม่ไหวขอเลิกขอเลิกกับวีรพงศ์แล้วก็ฟ้องหย่า
มีการไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่โรงพักวังน้อยครับ
แต่พอไปแจ้งความปุ๊บวีรพงศ์ขู่อาฆาต
บอกว่าจะ หนีก็หนีให้ได้ตลอด ต่อจากนี้นะชีวิตจะไม่มีความสุขเลย อืมค่ะ
คุณผู้ชมฮะเรามีวงจรปิดให้ดู วงจรปิดในบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ย
ตอน ตีห้ายี่สิบสี่นาทีจะเห็นวีรพงษ์นะนี่เปิดประตูออกมาจากบ้านแล้ว
ของคุณวิรัญญาผู้เสียชีวิตที่จอดอยู่ข้างบ้านอะขับออก
ไปเลยครับ นั่นคือตอนที่ก่อเหตุแล้ว นักข่าวเลยไปที่บ้าน
หลังนั้นครับญาติญาตินี่โอ้โหคุณผู้ชมจะทำใจได้
ยังไงล่ะก็เจ้าของบ้านเสียชีวิตไปแล้วโดนแทงไป
ญาติญาติทำใจไม่ได้ขณะเกิดเหตุนะคุณผู้ชม ลูก
สองคน ของผู้ตายกับผู้ก่อเหตุลูกแปดขวบคนหนึ่ง
เก้าขวบคนหนึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วย เพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่า
ตอนตีห้าสิบห้านาทีได้ยินเสียงคนทะเลาะกันดังมาจาก
บ้านหลังนั้นแล้วก็เงียบไป หลังจากนั้นคนก่อเหตุก็คือ
วีรพงศ์เนี่ยปีนรั้วออกนอกบ้านแล้วขึ้นรถขับออกไปเพื่อน
บ้านเห็นเฮ้ยผิดปกติแล้วแจ้งตำรวจดีกว่าเว้ยแต่ไม่คิด
ว่าจะเป็นเหตุคนฆ่ากันเพราะปกติเห็นครอบครัวนี้รัก
กันดีนะ มีเพื่อนบ้านอีกคนก็เล่าให้ฟังว่าวีรพงษ์เนี่ย
ทำงานต่างจังหวัดจะกลับมาหาลูกเมียช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์
ครับ แต่แม่ยายก็คือแม่บุญชูเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าลูก
ขยมีปัญหาเรื่องเงินก็เลยทะเลาะกับคุณวิรัญญาผู้เสีย
ชีวิตอยู่บ่อยความคืบหน้าล่าสุดคือไปเจอรถเก๋ง
ทะเบียนหนึ่งเจ็ดสี่กรุงเทพครับที่วีรพงศ์เนี่ยขับหนี
ไปแล้วไปจอดทิ้งไว้ริมถนนพหลโยธินขาเข้ากรุงเทพ
คุณผู้ชมฮะ จอดไว้ด้านหน้าธนาคารออมสินสาขา
วังน้อย บริเวณประตูรถฝั่งคนขับยังมีคราบเลือดติด
อยู่เลยนะตำรวจก็เลยเอารถคันนี้ไปเก็บไว้ที่สพ.
วังน้อยครับ ส่วนวีรพงศ์คนก่อเหตุ จากการไล่ตรวจ
สัญญาณโทรศัพท์มือถือเนี่ยพบว่าสัญญาล่าสุด
โผล่อยู่แถวชนบุรี ไม่ต้องรอนานคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจบอกว่าอีกไม่นานเดี๋ยวได้ตัวแน่นอนครับนี่
คือหน้าของวีรพงศ์ครับคนก่อเหตุนะฮะ